คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยค่ะ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อหกกรกฎาคมหน้าตลาดศรีอรุณพลาซ่า
อำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่เหตุการณ์นี้ค่ะ
ที่มีบิ๊กไบท์พุ่งไปชนรถจักรยานยนต์
แล้วก็ทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บ

คนเจ็บเนี่ยสามราย ครับ แต่ว่าปัญหาก็คือคนที่ขี่รถบิ๊กไบค์เป็นเด็กชายวัยสิบสามปี
จริงแล้วคนขี่รถบิ๊กไบท์เขาก็เจ็บ แต่ปัญหาก็คือแล้วอายุสิบสามขี่บิ๊กไบค์ได้เหรอ
คือขี่ได้เนี่ยมันขี่ได้แหละแต่ขี่โดยถูกกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้
เพราะโดยอายุสิบสามเนี่ยคุณไม่สามารถทำใบขับขี่ชนิดไหนได้เลย
แล้วอย่างนี้ค่ะทีนี้นักกฎหมายเขาบอกเลยว่าไม่ใช่แค่จะต้องลงโทษ เด็กวัยสิบสามนะคะ
ผู้ปกครองค่ะครับผู้ปกครองจะต้องถูกลงโทษไปด้วยนะคะ
เพราะมันมีกฎหมายที่คุ้มครองอยู่ว่าถ้าคุณปล่อยประละเลย
ให้เด็กและเยาวชนที่อยู่ในความดูแลของคุณไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย
ทำให้คนอื่นเดือดร้อนผู้ปกครองอาจจะต้องโดนไปด้วยนะ
โอ้โหแล้วขี่ขึ้นมาบนถนนนะแบบบิดแบบฟู้เลยอะ
ใช่ค่ะถึงแม้ว่าทางคุณพ่อของน้องที่ขี่บิ๊กไบท์บอกว่าโอ๊ยลูกเนี่ยเก่งมากนะ
มีทักษะขี่รถจักรยานยนต์ได้รางวัลจากการแข่งมาแล้วหลายสนาม
ครับแต่ใบขับขี่ไม่มีแน่แน่แล้วมาทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนแบบเนี้ย
มันยิ่งกลายเป็นปัญหานะคะ คุณก็ต้องไปขี่ไปซ้อมในสนามไง
ที่เขาจัดเอาไว้อย่างปลอดภัยไม่ไปทำให้คนอื่นเขาได้รับอันตรายไปด้วย
จริงไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่าอายุสิบสามแข่งในสนามมันจะได้หรือเปล่า
ถ้าเป็นรถบิ๊กไบท์ที่แบบพันซีซีแบบเนี้ยค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจจริงจริงนะ ไม่รู้เลย
แต่ว่าใบขับขี่เนี่ยทำไม่ได้แน่ค่ะมอเตอร์ไซค์เนี่ยอย่างน้อยต้องสิบห้า
ถ้าบิ๊กไบท์เนี่ยต้องมากกว่าสิบห้าถึงจะได้ มันบิ๊กไบท์แล้วมันขนาดซีซีมันเยอะเนี่ย
เหตุการณ์นี้นะคะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
เกิดเหตุนะคะเด็กชายวัยสิบสามเนี่ยพ่อบอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายกำลังขี่รถบิ๊กไบท์จากสวนเพื่อกลับบ้าน
พอมาถึงที่เกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์ตัดหน้าระหว่างที่ตัวลูกชายเนี่ยขี่มาทางตรง
ลูกชายก็พยายามเบี่ยงขวาเพื่อหลบแต่รถจักรยานยนต์ที่ขี่ตัดหน้าเนี่ยไม่ชะลอ
ก็เลยหลบไม่พ้น หลังเกิดเหตุมีคนไปแจ้งว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุคุณพ่อก็เลยรีบไปดู
ตอนที่ไปเนี่ยลูกชายยังมีสตินะคะเจ้าหน้าที่ก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ในที่เกิดเหตุลูกชายเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่ารถจักรยานยนต์ขี่ออกมาจากข้างทางแล้วตัดหน้าเขา
หลบไม่ทันจริงก็เลยเกิดอุบัติเหตุนี้ค่ะ
ผมก็เลยถามเขาต่อว่าจำได้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จำได้ป๊า ขี่มาตรงๆนี่แหละ
แต่มันมีรถมอไซคันหนึ่งมันโผล่ขึ้นมาตัดหน้า
แล้วก็รู้ว่าชนนะแต่ว่ามารู้ตัวอีกทีหนึ่ง
คืออยู่ตรงนี้แล้ว อันนี้คือน้องเขาพูด
เขาบีบแต่สัญญาณเตือนหนึ่งทีแต่รถไม่หยุด พอไม่หยุดปุ๊บ
เขาก็เบี่ยงขวาออกเพื่อที่จะให้มันพ้นความคิดเขาที่เขาพูดนะครับ
แต่ไม่พ้นเพราะรถคันนั้นก็ยังก็ยังตรง
รถน้องก็เลยชนกับล้อหน้า ประมาณว่าล้อหน้ารถคันนั้นนะครับ
เสร็จแล้วปุ๊บ รถรถรถของของของน้องน่ะ
ก็ฉลับไปชนรถที่สวนทางมา คือเหตุการณ์นี้รถจักรยานยนต์
เพราะมันถูกชนแล้วถลายไปชนกับรถยนต์อีซูซูสีขาวอีกคันหนึ่ง
เหตุการณ์นี้เจ็บสามคนคือคนขี่บิ๊กไบท์เด็กชายวัยสิบสาม
ก็เจ็บด้วยอย่างที่บอกทีนี้ค่ะประเด็นเรื่องของเด็กชายอายุแค่สิบสามเนี่ย
ทำไมถึงขี่บิ๊กไบท์ได้ บิ๊กไบท์เนี่ยเป็นบิ๊กไบท์ที่มีเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี
ตัวคุณพ่อบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกชอบขี่รถจักรยานยนต์ อยากขับรถแข่งก็เลยส่งไปเรียนซะเลย
ไปเรียนขี่บิ๊กไบท์ ไปเรียนขี่รถจักรยานยนต์ ไปแข่งที่สนามแม่ลาวเซอร์กิต
ลูกชายเรียนไปถึงระดับแอดวานซ์แล้ว ลงแข่งได้รางวัลตั้งหลายรายการ
แล้วยังไงก็มั่นใจว่าทักษะการขี่รถจักรยานยนต์
การขี่บิ๊กไบท์ของลูกชายคือมีทักษะระดับแอดวานซ์อะอ๋อแล้วก็เลย
จะให้ลูกไปขี่ที่ไหนก็ได้อย่างเงี้เหรอ พ่อบอกว่าถึงแม้ลูกจะอายุแค่สิบสาม
แต่ความสามารถไม่แพ้ผู้ใหญ่แน่นอนอืมหลังเกิดเหตุลูกชายก็เลยบอกว่า
งั้นขายรถทั้งหมดที่มีไปเลยแล้วกัน
ได้รถมาผมก็ให้รุ่นพี่เขามาสอนทักษะเบื้องต้นนะครับ
เสร็จแล้วก็ติดต่อครูฝึกที่สนามแม่ลาวเซอร์กิตเชียงรายนะครับ เอาน้องไปเรียนนะ อ่า
ไปเรียน basic เสร็จแล้วก็เรียน advance ครับ
สองคอร์สนี้จบนะครับ แล้วก็ได้ลงสนามแข่งครับ
ลงสนามแข่งแกก็แข่งกับผู้ใหญ่เนาะเพราะแกก็เป็นเด็กเนาะ
แต่ก็มีรุ่นเด็กก็มีแต่แต่แต่ก็มีแต่รุ่นใหญ่ ก็ก็แข่งกับผู้ใหญ่ ครับ
ก็ก็ได้ถ้วยได้อะไรมา ซึ่งทักษะการขี่รถของเนี่ย ผมมั่นใจว่า
มีทักษะสูงมากรถคันที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยเขาก็เอาลงแข่ง
เอาไปฝึก เอาลงแข่งได้ถ้วยนะครับแล้วเป็นรถที่เขาใช้ประจำ

มุมของการแข่งรถแบบจริงจังแบบไปเรียนแข่งได้เหรียญเนี่ย
มันก็ต้องแข่งในสนามแข่งเสร็จอายุสิบสามก็ไม่ควรจะเอารถเนี้ย
ที่คุณแข่งมาขี่ตามท้องถนนทั่วไปไงนึกออกมา
แต่ถ้าผมฟังที่คุณพ่อพูดผมก็ไม่แปลกใจหรอก
ว่าทำไมเด็กถึงเอาบิ๊กไบท์มาขี่แบบ บนถนนถนนอะไรแบบนี้
ใช่สมมุติแข่งได้วัยสิบสามแข่งได้แข่งบิ๊กไบท์ได้
เสร็จได้เหรียญเสร็จจบกลับนั่งรถพ่อกลับบ้าน
นึกออกไหมต้องนั่งรถผู้ปกครองกลับบ้าน ก็เขาคิดว่าลูกเขาเก่งไง
ใช่ไหมผ่านสนามมาเชี่ยวชาญมีประสบการณ์อะไรพวกนี้
อืมมันอันตรายค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
พอลูกผมบอกว่ามอเตอร์ไซค์อีกคันเนี่ยตัดหน้าใช่ไหม
แต่ตกลงขาไม่ได้ขาดใช่ไหม ไม่ค่ะไม่ค่ะขาไม่ได้ขาดใช่
ก่อนหน้านี้มีข่าวใช่ใช่มีข่าวว่าขาขาดพ่อบอกไม่ได้อย่างนั้นนะ
ก็แค่กระดูกเท้าที่ข้อเท้าด้านซ้ายอะหักอืม
กระดูกเท้าซ้ายเปิดเป็นแผลแบบแผลชะกันเลยแต่ไม่ได้ขาขาดอะไรนะ
รอผ่าตัดอยู่ ใช่ตำรวจก็เรียกคู่กรณีไปพูดคุยนะคะ
เรื่องของค่าเสียหายวันพุธนี้ที่สพสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
ก็ถ้าพิสูจน์ว่าลูกชายของพ่อผิดจริงเนี่ยพ่อบอกว่า
ชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด อืมอ่าทีนี้ดูฝั่งของจักรยานยนต์
ที่ถูกบอกว่าตัดหน้าเขาเนี่ยนางสุพลักษณ์สุยะนนท์อายุหกสิบปีคือคนขี่นะครับ
ตามที่แพทย์นัดที่โรงพยาบาลสรรกำแพงนะครับแต่ว่าไม่ได้ให้ข้อมูลอะไร
แต่จากการสอบถามคนที่นั่งซ้อนไปด้วยคือนายประสิทธิ์สุยะนนท์อายุหกสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นสามีนะครับ สามีไม่ได้ไปด้วย
แต่ถามสามีนะสามีบอกว่าวันเกิดเหตุเป็นเวลาเลิกงาน นะ
ซึ่งภรรยาเนี่ยไปเป็นแม่บ้านในหมู่บ้านศิวาลัย
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตลาดศรีอรุณ แล้วภรรยาคือนางสุภลักษณ์ ก็ขี่จักรยานยนต์
โดยมีเพื่อนร่วมงานชื่อในลักษณ์ซ้อนท้ายออกมาด้วย
ก่อนจะถูกรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์เฉียวชนจนบาดเจ็บ
แล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มานำตัวส่งโรงพยาบาลสรรกำแพง
แพทย์ก็ดูอาการแล้วรักษาแล้วอนุญาตให้มารักษาตัวต่อที่บ้านได้
แต่ยังไปทำงานไม่ได้เนื่องจากมีอาการเจ็บที่สีข้างด้านขวา
ส่วนคู่กรณีที่ขี่จักรยานยนต์มาเฉียวชนนั้น
ตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อเข้ามาเพื่อแสดงความรับผิดชอบ
และชดใช้ค่าเสียหายอะไรทั้งสิ้น
เรื่องทางคดีนะคะพันธุ์ตำรวจโทอนุชิตอุ่นใจสารวัตรสอบสวนสพสันกำแพง
บอกว่าหลังเกิดเหตุนะคะก็นำรถที่เกิดอุบัติเหตุไปเก็บไว้
เพื่อตรวจพิสูจน์ที่สพสันกำแพงแล้วก็ได้เรียกคนเจ็บ
รวมถึงรถบิ๊กไบท์ด้วยรวมถึงรถยนต์ที่ถูกบิ๊กไบท์กระเด็นไปชนด้วย
ก็เรียกทั้งหมดมาสอบปากคำนะคะ
ก็หลังจากรักษาตัวอะไรกันแล้วก็พร้อมสอบปากคำอะ
ก็ต้องสอบปากคำกันที่สพสันกำแพง
การดำเนินคดีฝ่ายที่เห็นความผิดชัดเจนแน่นอนตำรวจบอกว่าฝ่ายบิ๊กไบท์นะคะ
เพราะว่าขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนดและยังไม่มีใบขับขี่

ก็ต้องเรียกคู่กรณีทั้งหมดมาคุยกันอีกครั้ง
ก็จะสอบสวนทุกฝ่ายอย่างละเอียด
ตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปแบบชัดเจนได้ครับ
และอย่างที่บอกค่ะว่ามีข้อมูลทางด้านกฎหมายว่า
จริงแล้วลักษณะแบบนี้พ่อแม่น่าจะต้องร่วมรับผิดด้วยนะคะ
ปล่อยให้ลูกอายุสิบสามไปขี่บิ๊กไบท์ไปชนคนอื่นจนเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
นายธวัชชัยไทยเขียวรองปลัดกระทรวงยุติธรรมในฐานะโฆษกกระทรวงยุติธรรม
บอกว่าเยาวชนอายุสิบสามปีที่ขี่บิ๊กไบท์ไปชนคนอื่นตามที่เป็นข่าวเนี่ยค่ะ
เรื่องต้นคือแน่ต้องรับโทษทางอาญาในคดีที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุ
ทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บและขี่รถจักรยานยนต์ทั้งที่อายุไม่ถึง
เกณฑ์ทำใบอนุญาตขับขี่แต่นอกจากนั้นค่ะ ตำรวจมีหน้าที่ต้องแจ้ง
ข้อกล่าวหากับพ่อแม่ด้วยนะคะ ในฐานะผู้ปกครองของเยาวชนคนนี้
นะคะ เข้าข่ายเป็นผู้ส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กประพฤติตนไม่
สมควรหรือน่าจะทำให้เด็กมีความประพฤติเสี่ยงต่อการกระทำความ
ผิดต้องรับโทษตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กด้วยนะคะ อืม นี่โชคดีนะ
โชคดีสองอย่างคืออะไรรู้ไหมคือหนึ่งคือน้องวัยสิบสามปีคนนี้ไม่ได้
เป็นอะไรมากกว่านี้ ถ้าถึงขั้นขาขาดข้อเท้าขาด ใช่ค่ะ
พอเรื่องแบบนี้เนี่ยถือว่าหนักเลยนะครับหรือถ้าอีกฝ่าย
หนึ่งเขาถึงขั้นเสียชีวิตไปเนี่ยใช่ค่ะทำยังไงใช่ไหมฮะอืม